มีคุณผู้ชมส่งมาไปตลาดซื้อผักหมูผลไม้ปลาแช่ตู้เย็น
แล้วก็มี ทุเรียนมัตตะบะน้ำเต้าหู้เค้กโอ้เยอะมากเลย
ที่บ้านอยู่กันกี่คนครับ ซื้อเยอะจัง
ซื้อมาฝากเราไงคุณไม่กินหรอก

วันนี้ดิฉันก็มีของมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกัน

บางคนก็ไม่รู้จักว่าขนมอิ๋วกล้วยคืออะไร

งั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพร้อมกันค่ะ

ไปกันที่ตลาดพลูฝั่งธนบุรีนะคะ
ตลาดนี้เขาขึ้นชื่อว่ามีของกินเด็ดอร่อยเยอะมาก
วันนี้ก็เลยจะพาไปกินขนมชนิดนี้ที่มีชื่อว่าอิ๋วกล้วย
หรือบางคนรู้จักกันในชื่อว่าขนมแป้งทอดน้ำมัน
เป็นขนมว่างของชาวจีนโบราณค่ะ
นับวันก็หาทานยากมากแล้วนะคะ
แต่ว่าที่นี่เขายังมีอยู่เป็นร้านเล็กริมทางรถไฟ

ร้านขนมอิ๋วกล้วยร้านนี้เนี่ยเฮียโรธตั้งอัคระถากุล

ขายมานานแล้วขายตั้งแต่ตอนไหนรู้ไหม
ตอนไหนฮะ ขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อ

ขายมาตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง

เพราะว่าพี่แกขายก่อนหน้านั้น
ใช่คิดเอา จริงไหมเนี่ย

ขายดิบขายดีแต่ตอนนี้ที่ขายมาเนี่ย
ก็คือเป็นรุ่นที่สามของตระกูลแล้ว

สืบทอดสูตรกันมาเป็นร้อยปีค่ะ
ไม่ยอมย้ายร้านไปไหนเลยนะคะ

เขาจะเป็นขนมอิ๋วกล้วยแบบไส้หวาน
จริงเขามีสองแบบคือไส้เค็มกับไส้หวาน

ก็คือเป็นไส้ถั่วลิสงกับไส้ถั่วเหลือง

เป็นผักกาดเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ
เฮียโรธก็บอกกับเราอีกด้วยว่า

ไม่ขาดสายเลยเพราะว่ามันหาทานยากแล้ว
เดี๋ยวนี้นะครับตัวเนื้อแป้งเนี่ย

ถึงจะเอามาปั้นแล้วก็ใส่ไส้เข้าไปได้
แล้วก็ค่อยนำแป้งออกมาทอดอีกที

เขาใช้เตาถ่านในการทอดนะคุณ

มันจะควบคุมความร้อนได้ดี

มันกรอบหอมอร่อยมากยิ่งขึ้น

บวกกับไส้หวานของถั่วลิสง

ถั่วเขียวเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทำให้มันแบบ
เข้ากันมากแต่เฮียโรธบอกกับเราว่า
วิธีการกินให้อร่อยสุดก็คือ

นี่กินกับตะเกียบ

แล้วก็ต้องมีน้ำชาถูกต้อง
นี่ก็จะเป็นวิธีการกินที่มันอร่อย
เพราะว่าคนจีนเขาจะกินอะไรกับน้ำชา

อันนี้ก็เป็นขนมแบบสูตรจีนโบราณด้วยนะคะ
มันจะช่วยตัดเลี่ยนหวานได้
เป็นของโบราณที่หาทานยากแล้วก็ขายถูกมาก

ถูกมากใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อย
แล้วก็หาทานยากนะคะไปกันเลย

ริมฝั่งตรงฝั่งทนนะคะริมทางรถไฟ
หรือว่าจะโทรไปสั่งล่วงหน้าได้
ถ้าจะซื้อเยอะนะคะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้แล้ว

ขนมอิ๋วกล้วยตลาดภู
ฝั่งทนเนี่ยของกินดีอร่อยเยอะ
แล้วที่ตลาดพลูเนี่ยนะบอกเลยน้องใบตองสนใจนะ

อยากจะไปมากเดี๋ยวจะไปบุกลุยตลาดเลย

ปกติเราเคยได้ยินแต่กุ้ยช่ายตลาดภูใช่ไหม
วันนี้อิ๋วกล้วยตลาดภู
เพราะว่าขายมาตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่
แล้วตอนนี้กิวกล้วยตลาดพลูก็มาอยู่ในสตูดิโอของเราแล้ว

ชิ้นมันค่อนข้างจะใหญ่ถ้าเทียบกับหน้าคุณชนะเนี่ย

ได้ดูชัดไงคุณผู้ชมจะได้เห็น

อกดึงออก

เต็มปากเต็มคำอะ

ถั่วเหลืองไหม ถั่วลิสงถั่วเหลืองที่คุณบอกใช่ไหม

เดี๋ยวฉันจะชิมถั่วลิสงให้คุณจะได้ไม่ชิมคนเดียว

อันนี้เป็นถั่วลิสงเนี่ยคุณผู้ชม

คืออันนี้ที่สองคนทานเนี่ยเป็นไส้หวานใช่ไหม

ไส้เค็มนี่อย่างเช่นพวกไส้ผักกาดใช่ไหม
ไส้ถั่วลิสงอร่อย

เคี้ยวเราจะได้เนื้อถั่วลิสงแบบ

รสชาติใช้ได้เลยทีเดียว

ดิฉันก็เลยให้คุณกินกันไปก่อนตามสบายเลย
ถ้าหากว่าซื้อใหม่ทอดร้อนกรอบนี่

ก็บอกแล้วว่ากลืนน้ำลายกันไปก่อน
ใครล่ะบอกให้กินเยอะแยะขนาดนี้นะ